ภารกิจแรกของนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หลังจากกลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
ก็คงจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมนี่แหละค่ะที่จะต้องไปดูนะคะ
แต่ว่าก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ที่นายกจะลงพื้นที่
ไปดูการช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วม
นี่ก็เป็น เอ่อ ตอนที่ไปร่วมประชุมบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัย
ผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
ที่กระทรวงมหาดไทยค่ะอันนี้เป็นภารกิจแรกเลย
ที่กลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะคะ
แล้วพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าตลอดเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ สามสิบแปด วัน
ก็ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมความเดือดร้อนของประชาชนตลอด
วันนี้ผู้สื่อข่าวสังเกตนะคะคุณณัฐพงศ์
บอกว่าระหว่างประชุมเนี่ยพลเอกประยุทธ์มีน้ำเสียงเข้มขรึม
แต่สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสตลอด
พอถึงคิวผู้ว่าขอนแก่นรายงานเนี่ย
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยี่ยมนะ
ไม่ต้องมีป้ายต้อนรับผมทั้งสิ้นไม่ต้องมีคนมาถือป้าย

ผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกุลรับทราบนะครับ

นะฮะ อ่า ครับ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็บอกผ่าน video conference ไป
นายก ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติม ที่ไหนอย่างไร อะไรบ้าง
ถึงกรณีที่ประชาชนต้องการจะมาให้กำลังใจตนเอง
ในการกลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ย

ก็รับรู้ว่าหลายคนให้กำลังใจอยู่ก็ขอบคุณมาก
แต่ว่าอย่าทำให้เป็นภาระเลยนายกบอกแบบนั้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงการเดินหน้าทำงานต่อ
ในช่วงเวลาที่เหลือนะคะนายกก็ระบุสั้นบอก

ไปไปดูสถานการณ์ ถ้าประชาชนเขาอยากมาให้กำลังใจท่านนายกแล้วคะหลังที่กลับมาทำหน้าที่อะค่ะ ก็คงไม่ก็ที่ผ่านมาก็รู้ว่าหลายคนก็ให้กำลังใจผมอยู่แล้วนะขอบคุณมากๆเลยอย่าเป็นภาระเลยแล้วกัน ยังไงถ้าตราบใดที่ผมยังทำหน้าที่อยู่ผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ
ประเด็นการเมืองเนี่ยดูเหมือนจะตอบแค่นี้เองคุณณัฐพงศ์
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามเรื่องอื่นอีกนะ
แต่ ก็ไม่ได้ตอบแล้วก็ขึ้นรถแต่ก็ไม่ลืมยิ้มให้สื่อด้วย ฮะ ครับ

นะคะเนี่ยค่ะ แล้วแล้วแล้วอีกคนนึงปฏิกิริยาเป็นยังไง
รองนายกพลเอกประวิทย์ของผมนี่เป็นยังไง

ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ

ไปชัยนาฏกับพระนครศรีอยุธยา

บางคนเนี่ยบอกว่าอยากให้อยากให้ลุงป้อมเนี่ยเป็นนายกคนถัดไปด้วย

ค่ะ

มีหอมด้วย นะคะ ค่ะนี่ค่ะ นี่แหละ ทำให้ใจบันดาลแรงได้ ครับ
พลเอกประวิตรเนี่ยวันนี้ที่ไปดูก็มีการสั่งให้กรมชลประทานเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่นะคะ
แล้วก็เตรียมแผนการส่งน้ำเข้าทุ่ง จากนั้นไปเดินดูระดับน้ำที่สันเขื่อนเจ้าพระยา
แล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ต่อที่จังหวัดอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ใช่ครับคุณผู้ชมไปดูดราม่ากร นะคะ